ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ในวันเสาร์

โดยเฉพาะคู่เอกก็เอามวยค่าตัวเรือนแสน
นะครับอย่างปากกาเหล็กต่อหลักสองนั้นกลับมาชกครั้งครับ
ความเคลื่อนไหวนะครับของศึกยอดมวยไทยรัฐ
มวยดีนะครับดูฟรีไม่มีการพนันเสาร์นี้ ยี่สิบหก ธันวาห้ามพลาดเฉพาะคู่เอกครับเป็น
การเจอกันของมวยเวทใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ปากกาเหล็กต่อหลักสองนักชกค่าตัวเรือนแสนเข่าดีนะครับอาวุธหลากหลายหนักแล้วก็แรง
เจอกับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าชื่อเดิมก็คือเขมรน้อย
วยเข่าอาชีพครับ ขวางแทงได้ดีมากแล้วก็รูปร่างสูงยาว
ช่วงหลังในฟอร์มสดนะครับกำลังห้าวขึ้นมาเฉพาะไฟล์ล่าสุด
ก็โชว์ฟอร์มดีนะครับไว้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐ
หักปากกาเซียนเลยก็เอาชนะลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
ซึ่งมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเป็นดาร์บี้แมชของเมืองบุรีรำด้วยครับ
ส่วนคู่รองสุริยันเล็กอบตกัมภีร์ต่อน้ำหนักสองปอนด์
เจอกับเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยสิบ
คู่สองครับหานศึกเล็กมกรุงเทพธนบุรี
เจอกับเดชวิชิตสจวิชิตแปดริ้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด
แล้วก็คู่เปิดหัวสกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ
พบกับม้าศึกเล็กอบตกัมภีร์พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับ